และในช่วงสายนะครับของวันที่ผ่านมานะครับ
ติดตามชมกันทั้งประเทศนะครับกับการชกของศรีสะเกด
นครหลวงโปรโมชั่นซึ่งป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
สุดยอดมวยรุ่นเล็กนะครับมาดวนกันหลายต่อหลายคู่
คู่เอกนำรายการศรีสะเกดเจอกับเอสตาด้า
จังหวะบวกนี่ ใครดีใครอยู่เหมือนกันนะครับ
ซึ่งเราเนี่ยก็ ต่อยซ้ายได้ดีครับซ้ายตรงนะครับ
ของเขาก็แก้ครับชิงจังหวะออกขวามาได้
โดยเอสตาด้านี่ก็มีอาการทุกครั้งที่ศรีสะเกษต่อยลำตัวได้นะครับ
ซึ่งสถิติจากการบันทึกไว้นะครับ
ก็มีการจดบันทึกเรื่องของจำนวนการบุกโดยนับจำนวนหมัดนะครับ
หรือว่าหมัดที่ต่อยแบบเต็มแรงที่มากกว่านะครับนี่ครับดูจำนวนครับ
เต็มแรงส่วนใหญ่ก็เป็นหมัดหลังนะครับซ้ายตรงนะครับที่ต่อยไป
เอสตาด้านะครับ ออกหมัด สี่ร้อยสี่สิบสาม ครั้งศรีสะเกษเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งนะครับ
ออกเยอะกว่าถึงสามร้อยสามสิบหมัดโอกาสเข้าเป้าก็เลยมากกว่า
คือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หมัดก็ห่างกัน สามสิบเก้า หมัด
ซึ่งสามสิบเก้าหมัดนี้ถือว่าชี้ขาดเหมือนกันนะครับ
แม้ว่าถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ที่ต่อยออกมาเนี่ยจะกลายเป็นเอสตาด้าที่มีเปอร์เซ็นต์ต่อยเข้าเป้ามากกว่า
คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตาม
แต่ว่าสถิติแบบนี้เนี่ยนะครับคือกรรมการที่เขาให้คะแนนข้างเวทีเนี่ย
เขาไม่ได้เห็นแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีการคิดนะครับ

เพราะว่ากรรมการดูเห็นแล้วก็ต้องวิเคราะห์คะแนนแบบยกต่อยกนะครับ
ก็เลยเป็นโอกาสของมวยอย่างเราที่ออกหมัดได้เยอะกว่านะครับ

กฎก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกชกนะครับกับนักชกที่มีอันดับหนึ่งใน
ซึ่งเอสตาด้าอยู่อันดับหนึ่งนะครับดังนั้นเราอาจจะเลือกนะครับอันดับสองถึงสิบได้
ซึ่งจะมีการประกาศอันดับใหม่อีกครั้งหนึ่งต้องดูว่าเอสตาด้าจะหลุดจากอันดับ หนึ่งในห้าไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ
แต่ล่าสุดจากการพูดคุยเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการครับทางทอมลอฟเลอร์ครับโปรโมเตอร์นะครับ
ซึ่งศรีสะเกดจะมาต่อยที่สหรัฐเป็นไฟล์ที่สี่เป็นคู่เอกด้วยนะครับ
ส่วนเสียหุยครับ คุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันผู้จัดการศรีสะเกษก็บอกนะครับว่า
แต่ก็อยากให้ศรีสะเกดนั้นป้องกันแชมป์ในไทยสักไฟล์ก่อน
เพราะว่าระยะเวลามันค่อนข้างจะห่างเกินไปนะครับ
ถ้าไปต่อยเดือนกันยายนเนี่ยเหมือนกับมันจะเรื้อเวทีมากเกินไปครับ
ศรีสะเกดก็จะกลับมาถึงไทยวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็หวังว่าบรรยากาศนั้นจะคึกคักนะครับ
เหมือนที่แฟนมวยไปรับเขาตอนที่ได้แชมป์กลับมาครับ